สมาชิกนะครับ สมาคมคนนิยมตัวเลขนะครับมาเลยฮะเราพร้อมแล้ว
ครับเริ่มที่แรกนะครับไปดูชาวบ้านเขาเริ่มทยอยแล้วฮะ
ไปส่องหาเลขนะครับแล้วก็ขอโชคลาภจากปลาไหล่เผือก
นี่นี่ตัวนี้เออเผือกจริงนะฮะอยู่ในตู้โชว์หน้าต้นตะเคียนแม่ศรีมณีทอง
ที่วัดศรีอุทุมพรอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์เมื่อวานนี้
คุณผู้ชมครับปลาไหล่เผือกตัวนี้มีชาวบ้านเอามาถวายท่านเจ้าอาวาส
แล้วก็ตั้งชื่อแบบให้เป็นมงคลนะฮะชื่อว่าลาบมาก
แล้วเมื่องวดที่ผ่านมาก็มีชาวบ้านมาส่องหาเลข
แล้วก็ถูกรางวัลกันไปตามตามกันครับส่วนงวดนี้ชาวบ้านบอกว่า
จะเอาเลขที่เกี่ยวข้องกับเจ้าปลาไหล่นี่แหละไปลองเสี่ยงดวงกันหน่อย
นั่นคือเลขทะเบียนรถที่มีคนนำปลาไหลมาถวายหลวงพ่อ
คือเลขสองหกสี่หกอันนี้ผมบอกทะเบียนรถนะแล้วก็น้ำหนักของปลาไหล
มันแปดเก้าขีดได้ครับคุณผู้ชมฮะและความยาวของปลาไหลก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรครับ
ค่ะความยาวใช่ไหมคะ ต่อเลยค่ะที่บริเวณศาลเจ้าพ่อประดับอิฐ ใช่
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลคุ้งกระถิ่นอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
เขาไปทำอะไรกันคะชาวบ้านเขาไปส่องหาเลขเด็ดค่ะ
เลขเด็ดจากไหนคะจากเต่าหับดูค่ะเต่าหับอยู่ไหนจ๊ะ
นู่นนู่นนี่ นี่ไงคุณผู้ชมชาวบ้านเชื่อว่าเต่าหับเนี่ยเป็นเต่าเจ้าที่นะคะ
อาศัยอยู่บริเวณนี้ชาวบ้านเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้
เคยนำเต่าเนี่ยไปปล่อยไว้ที่อื่นแล้วนะแต่เต่าตัวนี้ก็ยังค่ะ
กลับมาอยู่ที่บริเวณศาลทุกครั้ง ทำแบบนี้ถึงห้าครั้งแล้วก็ยังกลับมาค่ะ
หับตัวนี้มีน้ำหนักกว่า หนึ่ง กิโลกรัมความกว้างของลำตัว สิบสี่ เซนติเมตร
ยาวยี่สิบเอ็ดเซนติเมตรชาวบ้านพลิกดูใต้ท้องดูสิ
อันนี้วัดความยาวก่อนวัดสัดส่วนก่อนนี่ใต้ท้องค่ะ
เห็นเลขคล้ายเลขแปดหกหนึ่งแล้วก็เจ็ดสี่นะคะ
อกจากนี้ชาวบ้านยังไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ทั้งจากหลวงปู่พรมอิตพระแม่นินมณีพระแม่บารมีแม่พญางู
พร้อมกับเสี่ยงเซียมซีขอเลขเด็ดจากเซียมซีด้วยจ้ะ
หงายท้องมันนานนะเต่ามันไม่ชอบนะ
อ๋อเหรอก๊อฟ ใช่ใช่มันตายเอาได้นะ ดูแล้วก็รีบๆเอามันลงบ่อไปดีกว่า
ครับนะฮะเอาไปต่อกันที่วัดทุ่งแฝกนะฮะ

ชาวบ้านไปขอพรหลวงพ่อทองดำพระพุทธรูปสำริดโบราณ
อายุกว่าสามร้อยปีครับนะแล้วก็หลวงพ่อเพชรนะฮะ
พระพุทธรูปปูนปั้นสูงเกือบสามเมตรหน้าตากว้างราวสองเมตรได้
นะแล้วก็มีคนไปแวะขอโชคลาภจากต้นโพที่ผลิใบออกมาเป็นสีขาว
สีชมพูแปลกตาแบบนี้นะครับนะชาวบ้านเรียกว่าต้นโพเงินโพทองนะครับ
ต้นนี้สูงสองเมตรแต่แขนงกิ่งก้านสาขาขนาดใหญ่สูงสักสิบเมตรได้นะฮะ
มันมีมันมีต้นที่ข้างอยู่ด้วยนะครับชาวบ้านก็เลยไปขอโชคลาภจากต้นเล็ก
ที่มันเป็นสีทองสีชมพูแบบนี้นะฮะแล้วก็ไปเขย่าเซียมซีขอโชคกัน
ไหนโชว์ซิอ่านี่เลขนี้คุณป้าคนนี้เขาได้ไปนะ ครับเอาละครับ
ชาวบ้านแห่ไปร่วมทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของท่านเจ้าอาวาสครบรอบ ห้าสิบห้า ปีนะจ๊ะ
ซึ่งมีการอุปสมบทหมู่พระสงฆ์ยี่สิบเอ็ดรูปนะครับแล้วก็มีเจ้าเจ้าภาพเนี่ยโปรยทานนะครับ
โอ้โหกว่าห้าหมื่นบาทเนี่ยและที่ขาดไม่ได้คือชาวบ้านเนี่ยพากันไปไหว้ขอโชคลาภ
จากเจ้าแม่ตะเคียนสามพี่น้องซึ่งถูกแกะสลักเป็นลวดลายที่สวยงามนะครับ
คุณผู้ชมครับเป็นลวดลายพุทธประวัตินะฮะ
แล้วก็ยังเป็นต้นตะเคียนที่แพงที่สุดในโลกด้วยประดับอัญมณีล้ำค่า
ขณะที่พ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่เล่าบอกว่าเลขที่ขายดีนะคุณผู้ชมครับ
เลขที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่เป็นอายุของท่านเจ้าอาวาสคือห้าสิบห้าปี
แล้วก็จำนวนของผู้อุปสมบทหมู่พระสงฆ์ยี่สิบเอ็ดรูปครับคุณผู้ชมครับ